สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับในวันนี้นั้นเรายังคงทำความรู้จักกับไฟป่าให้มากยิ่งขึ้น
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับชนิดของไฟป่าที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้บนผืนป่าทั่วทุกมุมโลกว่า
แต่ละชนิดนั้นมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนลักษณะการเกิดเกิดได้อย่างไร
วันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักให้มากยิ่งขึ้นนะครับว่าเมื่อเกิดไฟป่าแล้วรูปร่างหน้าตาการลุกลามของไฟป่านั้นเป็นอย่างไร
ส่วนไหนมีความรุนแรงมากที่สุดเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกที่อยู่ข้างหน้าผมณขณะนี้นะครับ
เห็นอยู่นะขณะนี้นี่คือรูปร่างหน้าตาการลุกลามของไฟป่า
สังเกตว่าการลุกลามที่เกิดขึ้นนี้ก็จะมีองค์ประกอบและก็ส่วนต่างที่แตกต่างกันออกไป

ส่วนนี้คือส่วนที่เรียกว่าหัวไฟครับ
เป็นส่วนที่อยู่บริเวณหน้าสุดของการลุกลามของไฟป่า
มีการเคลื่อนที่ตามทิศทางของกระแสลม
รวมไปถึงความลาดชันของภูเขานะครับ
ถือว่าเป็นส่วนที่มีอัตราการลุกไหม้รวดเร็วที่สุด
เปลวไฟสูงที่สุดแล้วก็มีอันตรายมากที่สุด

ถือว่าเป็นไฟป่าที่ยากต่อการควบคุมเพลิงมากที่สุดนะครับ

ก็คือส่วนที่เรียกว่าหางไฟนะครับ
มีการเคลื่อนที่ในทิศทางสวนกับกระแสลม
หรือว่าเคลื่อนที่ตามที่ลาดภูเขา
แน่นอนครับเมื่อเคลื่อนที่ช้าแบบนี้
การควบคุมเพลิงจึงเป็นส่วนที่ควบคุมเพลิงได้ง่ายที่สุดนะครับ
ส่วนที่อยู่ขนาดข้างระหว่างหัวไฟและหางไฟ

ส่วนนี้เองก็จะมีการเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับหัวไฟ

รุนแรงน้อยกว่าส่วนหัวไฟ
แต่ว่ารุนแรงมากกว่าส่วนหางไฟนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับระยะเวลาที่เปลวไฟลุกลามผ่านจุดหนึ่งหนึ่ง
แต่ละพื้นที่นั้นก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ
โดยใช้เวลาไม่เกินสี่นาทีในกรณีที่เป็นป่าไม้พุ่ม
และไม่เกิน สามสิบ วินาทีในกรณีที่ผ่านป่าย่า
หลังจากเปลวไฟผ่านไปแล้วความร้อนจะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ
หากติดอยู่ในพื้นที่ที่เปลวไฟกำลังลุกลามผ่าน
โอกาสในการรอดชีวิตจะเพิ่มมากขึ้นหากปฏิบัติดังต่อไปนี้
อย่างแรกก็คือหาพื้นที่ที่มีเชื้อเพลิงน้อยที่สุด
หรือว่าใช้ก้อนหินต้นไม้ล้มร่องน้ำเป็นที่กำบังไฟ
อย่างที่สองก็คือกำจัดเชื้อเพลิงรอบตัว
อย่างที่สามขุดร่องตื้นๆนอนคว่ำประสานมือทั้งสองข้าง

อย่างที่สี่ควบคุมสตินอนนิ่งจนเปลวไฟผ่านไป
อย่างสุดท้ายก็คือห้ามวิ่งผ่านเปลวไฟ
ห้ามวิ่งหนีขึ้นเขาหรือว่าทิศตามลมของแนวหัวไฟ
คุณผู้ชมครับการเกิดไฟป่าได้แต่ละครั้งนั้น
ต้องเกิดจากองค์ประกอบสำคัญสำคัญสามอย่าง
อัตราแล้วก็สัดส่วนที่พอเหมาะพอดีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อเพลิงความร้อนรวมไปถึงออกซิเจน

สามารถที่จะพบได้ทั่วไปตามผืนป่า
ดังนั้นตัวแปรสำคัญที่จะสามารถทำให้เกิดไฟป่าได้

ซึ่งความร้อนนั้นก็มี สอง ประเภทนะครับ
ความร้อนที่เกิดจากธรรมชาติก็เกิดจากฟ้าผ่า
รวมไปถึงการเสียดสีกันของใบไม้
ส่วนอีกหนึ่งประเภทก็เกิดจากการกระทำของมนุษย์
แน่นอนครับว่าไฟป่าที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้น

เป็นไฟป่าที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ทั้งหมด
โดยพบว่าอัตราการเกิดไฟป่าที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นั้น
เปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดตกเป็นของการหาของป่านั่นเองนะครับ
นั่นก็หมายความว่ามนุษย์นั้นถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
สามารถที่จะทำให้เกิดไฟป่าเกิดขึ้นได้ในผืนป่าเมืองไทยของเรา
เตรียมพร้อมรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว

ประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่านั้น

และไฟป่าที่เกิดแต่ละครั้งนั้นสร้างความสูญเสียมากน้อยแค่ไหน
พรุ่งนี้เราจะมาจับตากันต่อในจับตาเตือนภัยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ